หรือว่าจะเป็นเพลงนี้
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย
หาผู้ชายถูกใจไม่มี
แต่ฉันบอกเลยว่าเมื่อคืนเมื่อคืน

เพราะว่าเพลงนี้เข้ากับบันเทิงไทยรัฐมาก
ให้รวยขอให้รวย
ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรี

กว่าจะเข้าราคากันได้

ข่าวนี้มีประมาณหนึ่งนาทีแต่ร้องเพลงไปละสองนาที

เอาจริงคุณผู้ชมค่ะใกล้แล้วนะ
ครบรอบการจากไปของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
อีกเพียงแค่สองอาทิตย์เท่านั้นค่ะ
เมื่อวานนี้นะทางครอบครัวของแม่พึ่ง

น้องเพชรพักควัฒน์หรือว่าเพชรพุ่มพวง
พร้อมกับพี่องค์สลักจิตพี่จิ๋มดวงใจ

เดินทางไปเปลี่ยนชุดให้กับหุ่นแม่พึ่ง
หุ่นที่หนึ่งบริเวณสาราริมน้ำวัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรี
เพื่อรอรับแฟนเพลงแล้วก็เหล่าศิลปินลูกทุ่ง
ที่จะเดินทางมาร่วมงานลำลึกสามสิบเอ็ดปี
สำหรับการจากไปของแม่พึ่งในวันที่สิบสามมิถุนายน

และวันที่สิบสาม กลับไปกลับมาสามหนึ่งหนึ่งสาม เป็นวันที่แม่พึ่งจากไป ก็น่าคิดพี่แจ๊คแต่ว่าตัวเลขมันยังไม่หมดนะ
ปีนี้ค่ะเขาได้มีการเปลี่ยนชุดเป็นชุดสารีสีทูโทน
โดยช่วงเสื้อเนี่ยเห็นไหมคะเป็นสีฟ้าน้ำทะเลส่วนกระโปรงเป็นสีเขียวตองอ่อน
ช่วงศีรษะตกแต่งด้วยผ้าสารีสีแดงขอบสีฟ้าน้ำทะเลแล้วก็ปักดิ้นทองด้วย
พร้อมกับใส่เครื่องประดับให้แม่พึ่งอย่างสวยสดงดงามจริง
ซึ่งพี่โอ่งและน้องเพชรเนี่ยบอกว่าชุดนี้เกิดมาจากการดนใจของแม่พึ่งเองทั้งนั้นเลย

คือพี่พึ่งบอกว่าไม่ต้องเลือกสีให้ฉันฉันเลือกสีของฉันเอง
ครบรอบของฉันก็คือของฉันอันนี้ก็คือครบรอบของเขาก็คือต้องทำการแสดงเต็มที่
อันนี้ก็เลยบอกมาถึงเวลาของเขาแล้วค่ะ
ส่วนที่วัดธรรมดานี่เก้าวันเก้าคืน แล้วก็ศิลปินเยอะแยะมากมาย แน่นอนครับ
ต้องบอกว่าอยากหลับตาเจอใครเอางี้ดีกว่าในแต่ละวันมาได้เลยทุกวัน
ไปได้ทุกวันเลยทีมข่าวของเราก็ไปแน่นอนนะคะ หลังจากนั้นค่ะพี่โอ่งเนี่ยได้ทำตามคำเรียกร้องของชาวบ้านในละแวกนั้นล้วงไห่เลย
ขอเลขเด็ดจากพี่สาวสามครั้ง ครั้งแรกได้เลขสาม ครั้งที่สองได้เลขอะไร
เลขเจ็ดและครั้งสุดท้ายได้เลขแปด สาม เจ็ด แปด อ่า ส่วนเพชรเนี่ยบอกว่าอดใจรออีกนิดนะครับ สาม เจ็ด แปด อ๋อ
เดี๋ยววันที่สิบสามมิถุนาจะมาล้วงขอโชคจากแม่พึ่งให้ ใช่ค่ะ ตรงวันเลย
นอกจากนี้นะเมื่อวานนี้เนี่ยเหล่าศิลปินค่ายซองเดอร์ของครูสลาคุณวุฒิยังได้เดินทางมาร้องเพลงให้กับหุ่นแม่พึ่ง
หุ่นที่สิบสามด้วยนะคุณผู้ชมนะ ซึ่งสำหรับงาน สามสิบเอ็ด ปีรำลึกราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์จะจัดขึ้นนะคะในวันที่ สิบถึงสิบแปด มิถุนายนนี้ที่ วัดทับกระดานจังหวัด สุพรรณบุรีเป็น ประจำ ทุกปี ค่ะ ค่ะ โอ้โฮงานใหญ่เนาะ อืม
อย่างใหญ่มากและแน่นอนว่าครั้งทีมขาวบันเทิร์นแทรร่าของเราจะไปเกาะติดบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมลงถึงตัวเลขด้วยใช้หยุดกันด้วยนะคะ